บอกตอนนี้ไม่ได้อยู่บ้านเขาแล้ว

ผมคิดว่าช่องทำละครนะเนี่ย

เมื่อคุณหนุ่มสอนรามเทพิทักษ์นะฮะ

ทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าอย่าขาดกับคุณติ๊กแล้ว
โดยระบุนะฮะว่าเนื่องจากในระยะสองสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น
มีบุคคลมาตามหาคุณติ๊กที่บ้าน
แล้วก็โทรศัพท์มาหาผมหลายครั้ง

ที่ได้ทำสัญญาหรือทำธุรกรรมทางด้านการเงิน

ช่วยติดต่อกับคุณติ๊กโดยตรง
และไม่ต้องมาที่บ้านผมกับลูก
เพราะผมกับลูกไม่ทราบเรื่องใดทั้งสิ้น
สถานภาพของเราทั้งสองได้อย่าขาดกันอย่างเป็นทางการเรียบร้อย
ตามวันเวลาดังกล่าว
และคุณติ๊กก็ไม่ได้พักอาศัยอยู่ที่บ้านของผมแล้ว
เราสองคนต่างทำแค่หน้าที่พ่อกับแม่ของวีจิ
ตามข้อตกลงที่ระบุตามเอกสารไว้เท่านั้น

คุณจะเหลอทำไมคุณก็รู้มาตั้งนานแล้ว

มันควรจะต้องได้รับรางวัลตุ๊กตาทองไอ้ไข่สักหนึ่งตัว

คือทำไมเขามาตามงงตามทวงเงินทวงเงินแสดงว่าผู้หญิง

คุณแม่น่าจะไปรับเล่นให้พี่ชอตสักเรื่องสองเรื่อง

ฉันก็เป็นแค่มดดำฉันไม่ใช่กัญชัย

เห็นไหมต่อให้เลย ยังไม่จบนะฮะ คือด้านคุณติ๊กคุณผู้ชมครับ
หลังจากนี้ประเด็นเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวของคุณศรราม โอ้ยค่ะ
ว่าหนูปิดหนี้ไปแล้วนี่คะขอบคุณค่ะ
จากนั้นคุณติ๊กก็ลบคอมเมนต์ดังกล่าวไปนี่คุณพระดำ
คนแคปทันเดี๋ยวนี้ประมาณเจ็ดวิคุณแม่
ถ้าเกิดคุณแม่โพสต์อะไรไปบางสิ่งบางอย่างในของใครสักคนเนี่ย
ไม่ทัน เจ็ดวิปุ๊บลบไม่ทัน แต่นี่เจ็ดวิปุ๊บ เจ็ดวิก็ไม่ทัน

แต่อันนี้คือเขาไปหนูปิดหนี้ไปแล้วนี่คะ
สามหมื่นหกจ่ายไปแล้วนะคะขอบคุณคุณ
นี่นะฮะก็ต่อมานะครับคุณหนุ่มสอนรามเนี่ยนะฮะ
ก็โพสต์ภาพน้องวีจิสองภาพ
พร้อมเผยว่าภาพแรกวีจิเอาหมูแผ่นป่าป๊าไปทาน
แย่งป่าป้าทานฮ่าฮ่าน่ารักที่สุด อะไรที่เป็นของป่าป้า
ไม่ใช่แค่ขนมทั้งชีวิตและหัวใจป้าป้า
ยกให้หนูหมดเลยนะลูกรัก นี่นะฮะอ่าส่วนภาพที่สอง
ป้าป้าถ่ายหนังทำงานเก็บหอมรอมริบเอาไว้ให้หนูในอนาคต
เหนื่อยแค่ไหนป้าป้าก็มีกำลังใจสู้อดทนเพื่อหนูนะลูกรัก
ป้าป้ากลับบ้านไปหนูคงหลับไปแล้วแต่ไม่เป็นไรเราพ่อลูกกัน
สายเลือดย่อมเป็นสายเลือดหนูทานนมกล่องเป็นแล้วนะลูกรัก
ในสากลโลกนี้คุ้มครองหนูให้แข็งแรงเข้มแข็ง
สุขภาพ สุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนมีสัมมาคารวะรู้จักกตัญญูรู้คุณตอบแทนพระคุณคน
ตอบแทนคุณแผ่นดินพึงพอใจในสิ่งที่ตนเองนั้นมี
ปลอดภัยจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงเป็นที่รักและเอ็นดูต่อผู้ที่พบเจอนะลูกรักฝันดีนะลูก
งานนี้คุณติ๊กก็เข้ามาคอมเมนต์ต่อนะครับว่า
วีจิคือความรักคือพลังดี
จงหัดให้อภัยได้มีเมตตาวาจาดี
คิดมุมกลับกลับมองมอง

คุณแม่เรื่องนี้แบบคือจบดีไม่ดีเนี่ยคุณแม่

จนกระทั่งก่อนหน้านั้นก็มีโอกาส
มีโอกาสได้คุยตอนที่เรื่องของเงินหาย
ครั้งนั้นที่เรื่องขายของกันแล้วก็มีการโกง

จนก็ไล่มาเรื่อยจนหลายคนก็รู้แต่ก็ยังมีภาพออกมาว่ายังอยู่ด้วยกัน
เท่าที่รู้จักสอนรามมาเนี่ย คือถ้าไม่สุดจริงๆไม่คงไม่ออกมาพูด
ถ้าไม่ถึงที่สุดถ้าไม่ถึงไม่มีการมาพิมพ์แบบนี้หรอก
นี่แสดงว่าคนที่ไปที่บ้านเขาเนี่ยมันน่าจะสุดแล้วล่ะ
คือคงก็ที่เขาบอกว่าอย่ามาทวงหนี้ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ เออคือเขาบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเขา คือ